เขาบอกว่าการเก็บมะพร้าวจะต้องเปลี่ยนไป

เมื่อมีอุปกรณ์ในการช่วยเหลือแบบนี้ครับ
แล้วก็นั่ง อันนี้ safety ป่ะครับ safety ป่ะครับ
ต้นแล้วก็ยกเท้าขึ้นมาจ้า

อันนี้สำหรับขึ้นต้นตาลก็เลยเฮ็ดอันใหญ่
สบายไปเลยติเนาะกะ

บอกตรงดูแล้วก็งงเหมือนกันว่าใช้ยังไง
แต่เหมือนกับเป็นการค่อยขยับค่อยขยับ
อารมณ์แบบปีนขึ้นไปแต่มันเหมือนเป็นการสร้างแบบไอ้เขาเรียก
ยกว่าอะไร ไอ้ที่แบบว่าไว้ไว้ก่อทรงก่อสร้างสร้าง นั่งร้านเอออารมณ์ประมาณนั้นอะแต่เป็นนั่งร้านที่สามารถขยับเคลื่อน เป็นนั่งร้าน เออเนี่ยมันกระดึบกระดึบขึ้นไปได้อะ กระดึบจริง

สุดยอดนี่เป็นนวัตกรรมที่เห็นแล้วเออ

แล้วบอกเลยนะว่าไม่ได้เก็บเฉพาะต้นมะพร้าวอย่างเดียวนะ สามารถไป อะไรคะ
ขึ้นต้นตาลเก็บลูกตาลได้ด้วยนะ
ไอ้ที่ว่าสูงแล้วเขาบอกว่ามีตัวเซฟตี้ด้วย
และเมื่อทดลองใช้มันปีนได้จริงฮะขึ้นไปเก็บลูกมะพร้าวได้จริง
งานนี้คนสาธิตเขาทำให้เราดูอย่างชำนาญ
แล้วเขาใช้อุปกรณ์เนี่ยนะในจังหวะที่รู้ว่าจะขึ้นจะลงอย่างไร
หากใครจะนำไปประยุกต์ใช้ก็ควรจะศึกษาให้ดีก่อน
ดูด้วยนะเรื่องของ safety มัน save ได้จริงหรือเปล่า
แต่ผมว่ามันก็เซฟได้จริงแต่เพียงแค่คุณต้องเรียนรู้มันให้ชำนาญนะ
เพราะถ้าเกิดว่าคุณไม่ชำนาญไม่เข้าในจังหวะของมัน

ใช่ มันเป็นนวัตกรรมเลยนะ ชื่นชม

ไม่ลืม safety อ่านี่ขบวนบอกเข้าใจออกแบบมาอย่างสุดยอดเลยครับ ใช่อันนี้สำคัญ
บางคนบอกมันเลิศมันดี มันเลิศ สุดปัง
นาต่อให้มันแบบว่ามีความปลอดภัยแล้วใช้ง่ายอะไรอย่างนี้ผมว่าก็ดีเหมือนกันนะครับ
อย่างนี้ลิงตกงานแล้ว ลิงรอรับมะพร้าวอยู่ข้างล่างแล้วให้คน
เออก็เป็นไอเดียนะคะคุณผู้ชมดี